วันก่อนพี่เบิร์ตอ่านไปใช่ไหมเรื่องที่
คนโทรมาสั่งอาหารสั่งเยอะ
แล้วก็ทิ้งไป ติดต่อไม่ได้ แล้วก็ทิ้งไปเลย
อันนี้คล้ายกันคุณผู้ชมแต่อันนี้เป็นมิจฉาชีพ
หลอกเจ๊โสเจ๊โสแกเปิดร้านเจ๊โสแหกปาก
ตามสั่งกระเพราถาดอาหารป่าอิ่มจุกใจ
ชื่อร้านยาวหน่อยครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรี
แล้วเจ๊โสนมาร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย
ที่เห็นเยอะเป็นกองเป็นตั้งเป็นตั้งเป็นตั้งอยู่แบบนั้นอะ
เจ๊ก็ทำตามออเดอร์ ร้อยสามสิบกล่องพี่น้ำแข็ง โอ้โฮ อ้อ
รวมเป็นราคา หกพันห้าร้อย บาทครับ

เห็นบอกว่าเป็นคุณครูที่โรงเรียนดังในจังหวัดเพชรชบุรีนะ
โทรมาสั่งเจ๊โสบอกเจ๊ขอหน่อยกระเพราไก่หน่อไม้ไข่ดาวร้อยสามสิบกล่อง
แล้วก็เนี่ยติดสติ๊กเกอร์มาให้ด้วย
อันนี้โทรมาสั่งตอนเย็นวันพฤหัสสบดีสิบสี่กันยายนนะคุณผู้ชม
ครูคนนั้นใช้ชื่อว่าครูยุ้ย
ครูยุ้ยทีแรกทักแชทมาหาเจ๊สูก่อน
แล้วก็สั่งตามนั้นมีงบให้เจ็ดสิบบาทต่อกล่อง
เจ๊โสก็ใจบุญเหลือเกินพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เห็นว่าสั่งเยอะนี่๑๓๐กล่องลดให้เลยจากกล่องละเจ็ดสิบ
ลดเจ๊ลดให้เลยเหลือกล่องละห้าสิบบาทพอ
โอ้โหแล้วแถมไข่ดาวให้ด้วย ก็เห็นว่าจะสั่งไปให้ โอ้โห
นักเรียนกินใช่ไหม แถมไข่ดาวไปเด็กๆจะได้อิ่มกัน เออ
อีกฝ่ายที่อ้างชื่อว่าเป็นครูเนี่ยเป็นครูยุ้ยเนี่ย ตอบตกลง
แล้วก็นัดส่งเข้ากล่องกันที่โรงเรียนแห่งนั้นต้นสังกัด
จนเช้าเมื่อวานเอาล่ะคุณผู้ชมเรื่องมันเกิดแล้วครูยุ้ยติดต่อเจ๊โสกลับมาอีกครั้ง
บอกว่าเนี่ยกำลังรอรอกะเพราหน่อไม้ไก่จากเจ๊โสอยู่นะ
แต่แต่เจ๊โสช่วยอะไรหน่อยสิ ช่วยครูหน่อยสิคืออย่างนี้อืม
ครูเนี่ยอยากจะรบกวนเจ๊โสช่วยสำรองจ่ายค่าอาหารกระป๋อง
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทให้ก่อนได้ไหมเจ๊โส แล้วเดี๋ยวพอเจ๊โสมาส่งข้าวให้นะ อืม
เดี๋ยวครูใช้คืนให้แล้วทีนี้ครูยุ้ยก็ส่งลิงก์ไลน์ร้านอาหารกระป๋องให้กับเจ๊โส
จะได้แอดไลน์เพื่อโทรหาปลายสายเนี่ยเป็นผู้ชายรับ
เจ๊โสมองว่าเออก็พอจะช่วยได้นะหมื่นห้าแต่แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ช่วยสักห้าพันแล้วกันนะ
ก็โอนเงินไปให้รับ ห้าพัน บาทพอถึงเวลาจะส่งเข้ากล่องเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
จะไปส่งที่โรงเรียนใช่ไหม ปรากฏว่าติดต่อครูยุ้ยไม่ได้ครับ ค่ะ
ก็เลยเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนั้นเลยนี่เจ๊โสเลื่อนไลน์ให้ดู
ที่คุยกับร้านอาหารกระป๋องนั่นน่ะ ตัดมาไปที่โรงเรียนต้นสังกัดครูยุ้ย เออ
ครูยุ้ยอยู่ไหนครูยุ้ยอยู่ไหนไม่มีชื่อครูยุ้ย เออ อ้าว
แล้วร้านอาหารกระป๋องที่จ่ายไปแล้ว ห้าพัน ก็ติดต่อไม่ได้เช่นกันครับ
เจ๊โฝร้องไห้น้ำตาตกเลย ตอนนั้นถึงได้รู้ตัวว่าโดนมิจฉาชีพเล่นเข้าแล้ว
แย่นะเพราะหนูก็กู้เข้ามา แล้วก็ให้เราโอนเงินซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ยแค่
ข้าวหนูก็พอแล้วอะแล้วต้องมาโดนเงินอีกห้าพันบาทอะ
หนูก็แย่นะเพราะหนูก็กู้เข้ามาหนูก็ต้องมารับใช้อีกอะ
โอ้สงสารเจ๊โสอะ
อุตส่าห์ใจดีลดราคาให้ ลดให้กล่องละยี่สิบ
แล้วดูปริมาณเนี่ย โอ้โห พูนอะ แน่นๆอะ
แต่ว่าหน่อไม้ไก่ต้องโดนวันนี้ เออ กะเพราหน่อไม้ไก่ต้อง โดน แถมไข่ ดาวให้ แล้วยังไป จ่าย สำรองจ่าย
ค่าอาหาร กระป๋องให้อีกคุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปหน่อยไม่นานครับฮะ
กันยายนที่ผ่านมาพวกเรานี่แหละ
พี่เบิร์ตใช่ไหมที่อ่านข่าวคดีหลอกร้านอาหารทำข้าวกล่องส่งนักเรียน เออใช่

อันนั้นก็เป็นร้อยกล่องแล้วผู้เสียหายเป็นร้านอาหาร

คนร้ายก็ทักหาแล้วก็อ้างว่าเป็นครูเหมือนกัน

เมนูไก่เหมือนกันนะ ร้อยห้าสิบห้ากล่อง อืม
ราคา หกพันสองร้อย บาท ราคาก็ใกล้เคียงกันอีก
พอไปส่งตามนัดอ้าวติดต่อไม่ได้
พยายามโทรจนมีผู้ชายรับสาย
แต่อีกฝ่ายดูเร่งรีบไม่ยอมพูดต่อแล้วก็ตัดสายไปเลย

อย่างไรก็ตามกรณีที่เชียงใหม่
ผู้เสียหายก็คือร้านร้านที่รับทำอาหารเนี่ยไม่ได้โดนหลอกโอนเงิน

ท้ายที่สุดเขาก็เอาไปบริจาค นะให้กับเด็ก ใช่ นั่นแหละฮะ